คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะพอทราบแล้วนะคะ ว่าเรื่องของยาน้ำแก้ไอเนี่ยถ้าไปซื้อตามร้านขายยาทั่วไปตอนนี้มันผิดกฎหมายอยู่แล้วนะ คะ ถ้าไม่มีใบสั่งแพทย์ หรือว่าทางโรงพยาบาลไม่ได้จ่ายไปซื้อเองตามร้านขายยาเนี่ยอาจจะนำไปเป็นส่วนผสมของยาเสพติดได้นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็รู้จักกันในชื่อของยาเขียวเหลืองหรือว่าทามาดอร์ด้วย ซึ่งก็มีส่วนประกอบของยาน้ำแก้ไค่ะ อ ทางด้านของทีมข่าวไทยรัฐทีวีเปิดประเด็นนี้ตั้งแต่
ช่วงเช้าแล้วคุณ เขมสอนก็ได้พูดถึงประเด็นนี้ไปนะคะ โดยเรามีคลิปในการล่อซื้อยาเขียวเหลืองหรือทรามาดอร์ค่ะ จากนั้นจึงได้ไปประสานกับทางเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา และร่วมกับทหารเข้าจับกลุ่มร้านขายยาเป้าหมายในย่านรามคำแหงค่ะ ซึ่งก็พบความผิดจำหน่ายยาอันตรายโดยไม่มีฉลากกำกับ และยัค่ะ งไม่มีเภสัชกรควบคุมอีกด้วยค่ะ

ทึกไว้ตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันนี้เองนะคะ
นี่ก็คือเสียงสนทนาระหว่างทีมข่าวเฉพาะกิจของไทยรัฐทีวีนี่แหละค่ะ
แฝงตัวไปขอซื้อยาธรรมดอลหรือว่าที่เรียกกันง่าย
รู้จักกันดีก็คือยาเม็ดเขียวเหลืองนั่นเอง
ตอนที่ไปถึงร้านปรากฏว่าร้านปิด
ทีมข่าวก็เลยรอกันอยู่ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ
แต่ว่าช่วง สามสิบ นาทีแห่งการรอคอยนี้นะคะ ก็ทำให้เราได้เห็นภาพของกลุ่มวัยรุ่น ที่จะคอยวนเวียนกันมารอซื้อยาที่ร้านแห่งนี้ด้วยเช่นกัน
เมื่อคนขายกลับมาทีมข่าวก็เลยเข้าไปขอซื้อยาทันที
คนขายนั้นเขาจัดยาขายกันเป็นชุดค่ะ
หนึ่งก็จะมียาเขียวเหลืองสิบเมตร

ราคาก็อยู่ที่สองร้อยบาท
ทีมข่าวของเราขอซื้อมาทั้งหมด สาม ชุดนะคะ
ก็เลยได้ยาแก้ไอมาสามขวด
ยาเขียวเหลืองอีกสามสิบเมตร
ซึ่งก็เป็นที่น่าสังเกตว่าทำไมถึงขายกันเป็นชุด
มีการจับคู่ระหว่างยาแก้ไอกับยาเขียวเหลืองซึ่งเป็นยาแก้ปวดค่ะ
เมื่อทีมข่าวของเราซื้อยามาได้สำเร็จก็ออกมาจากร้าน จากนั้นก็ส่งสัญญาณให้เจ้าหน้าที่จากสำนักคณะกรรมการอาหารและยา แล้วก็ทหารเนี่ยนะคะ เข้าจับกุมในทันที
ยาเขียวเหลืองถูกจัดเป็นชุดเตรียมจำหน่ายชุดละสิบเม็ด

พอถามคนขายว่ารู้ไหมว่าขายยานี้เกินยี่สิบเมตรก็ผิดกฎหมาย

พอถามต่อว่าแล้วทำไมถึงขายให้กับคนเมื่อกี้ไปตั้งสามสิบเม็ด
คนขายบอกว่าเห็นเป็นผู้ใหญ่เลยขายให้

อันนี้ปฏิเสธทั้งๆที่หลักฐานมันก็เห็นชัดๆอยู่นะคะ
ซึ่งความผิดชัดเจนขนาดนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งข้อหากับ
ทางด้านพนักงานของร้านนี้สองข้อหาหนักคือ
จำหน่ายยาอันตรายโดยไม่มีฉลากกำกับ
และก็พนักงานไม่ใช่เภสัชกรด้วยนะคะ มีโทษจำคุกสูงสุด สาม ปีค่ะ
เล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ค่ะเบื้องหลังการนำเจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่มในครั้งนี้เนี่ย
เริ่มจากทีมงานรถปลดทุกข์ลงพื้นที่ไปตรวจสอบตามข้อความที่แชร์กันใน เฟซบุ๊ก
ของชุตินันทาสกุลที่เขามีการแชร์เรื่องราวของแฟนนุ่มป่วยหนัก
เพราะเสพติดยาเขียวเหลืองเพื่อเป็นอุทาหรณ์นะคะ
ทีมข่าวของเราพอไปตรวจสอบก็พบว่าเขาป่วยจริง
น้องคนนี้เนี่ยอายุสิบเก้านะคะแม่ของน้องเล่าให้ฟังว่าน้องเนี่ยติดยาเสพติด
แต่เป็นยาเขียวเหลืองจริงมันเป็นยาแก้ไอล่ะ
แต่น้องเข้ามาใช้แบบผิดวิธีนะคะเขากินเยอะมากคุณผู้ชม
วันหนึ่งเนี่ยสิบเมตรบางวันเยอะถึงยี่สิบเมตรนะคะ
แล้วก็กินนานสองปีกว่าแล้วจนสภาพร่างกายเป็นอย่างที่เห็นค่ะ
เขาใช้คำว่าผักเลยคุณแม่บอกแบบนี้นะคือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
แล้วก็แขนขาลีบนะคะหมอก็รักษาให้หายเป็นปกติไม่ได้ด้วย
เพราะว่าฤทธิยามันทำลายสมองไปมากแล้วอะค่ะ
ทั้งแม่ทั้งตัวของน้องเองก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างยากลำบาก

เรื่องราวนี้ก็เลยถูกประสานต่อมายังทีมข่าวเฉพาะกิจของไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมทีมข่าวนักสืบลงพื้นที่ไปเลย
ทีมข่าวของเรานะเข้าไปที่ร้านขายยาตามคำร้องเรียน
ซึ่งก็มีเยอะค่ะคุณผู้ชมมีหลายร้านนะ
ก็เลยไปสุ่มดูลองล่อซื้อยาเขียวเหลือง
ตามร้านที่เขาบอกว่าเนี่ยเขาร้องเรียนว่าร้านนี้ขายแบบไม่เหมาะสมนะคะ
แล้วที่สำคัญคืออยู่ใกล้มหาวิทยาลัย อยู่หลังมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ ค่ะ
ทีมข่าวของเราซื้อมาสองชุดพอซื้อเสร็จแล้วเนี่ยไม่จบนะ
ทีมข่าวของเราสะกดรอยลองเดินตามดูซิ
กลุ่มเด็กกลุ่มวัยรุ่นที่เขาไปซื้อยาเขียวเหลืองจากร้านนี้เนี่ย
ตามไปจนถึงสนามราชมังคลากีฬาสถานมันอยู่ใกล้ๆกันนะคะ
ก็ไปเจอวัยรุ่นมั่วสุมกันอยู่มีขวดยาแก้ไอมีขวดน้ำอัดลม
พอได้แบบนี้ปุ๊บนะคะทีมข่าวของเราก็นำหลักฐานทั้งหมดค่ะ
มอบให้กับเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา
หรือว่าเลขาธิการออยกระทรวงสาธารณสุข
จนนำไปสู่การจับกลุ่มก็คืออย่างที่เรารายงานไปช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ซึ่งหลังจากเลขาธิการออยได้ดูหลักฐานทั้งหมดแล้ว
ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยแหละค่ะก็ถามเลขาธิการออยว่า
จะมีมาตรการป้องกันหรือปราบปรามอย่างไร
เข้มงวดมากกว่านี้ได้ไหมเหตุการณ์แบบนี้จะได้ไม่เกิดขึ้นอีก
ท่านเลขาธิการอย.ให้สัมภาษณ์กับเราว่าไงทราบไหมคะเดี๋ยวลองไปฟังกันค่ะ ยกตัวอย่างนะไอ้คนที่เป็นโรคมะเร็งแล้วมันปวดจากโรคมะเร็งเนี่ยมันกินพาราแล้วไม่อยู่ หมอก็มาใช้ทรามาดอลเออเห็นไหม แล้วไปเพิ่มมาตรการ
เข้มงวดขึ้นไปสุดท้ายพวกนี้เดือดร้อนหมดนะเพราะมันหาซื้อยากไง สมมติถ้าเรามีญาติเป็น มะเร็งป่วยอยู่ที่บ้านนอนอยู่กับบ้านเนี่ยหมอบอกให้กลับบ้านไปแล้วไปนอนอยู่บ้านเนี่ยมันจะไปหาซื้อที่ไหนอะมันก็ต้อง
ซื้อร้านขายยาจะให้มันวิ่งโรงพยาบาลไปรอคิวโรงพยาบาลก็ไม่ไหวถูกไหมอะเห็นไหมพวกนี้เดือดร้อนหมดนะ ซึ่งเรื่องของการออกกฎหมายควบคุมให้เข้มข้นขึ้นมาอีก
ตามที่ท่านเลขาธิการอย.พูดเมื่อสักครู่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกค่ะ
แต่ว่าที่ผ่านมากฎหมายควบคุมเบื้องต้นได้ดีอยู่แล้วคือ
ที่เราเรียกกันตามสีของยานะคะ
นั่นก็คือ หนึ่ง ต้องขายให้กับผู้ที่มีใบสั่งยาจากหมอเท่านั้น
ห้ามขายเกินยี่สิบเมตร
และ สาม ห้ามขายให้เด็กอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปี
ท่านจะให้กฎหมายไปควบคุมเยาวชนหรือผู้ซื้อยาที่นำไปใช้เองในทางที่ผิดเอง
ไม่ใช่ไปเอาผิดกับร้านขายยา
อันนี้ถือว่าไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหาหรือว่าเป็นการหาทางออกค่ะ
ก็คือถึงแม้ว่าจะมีกฎหมายที่ควบคุมอยู่แล้ว
แต่ว่าก็ยังพบเห็นร้านขายยาที่ลักลอบขายกันอยู่
เพราะฉะนั้นก็เลยอยากให้ไปดูแลเข้มงวดมากขึ้น
หรือให้มีกฎเหล็กออกมาควบคุมให้มากกว่านี้ค่ะ
อย่างเช่นจัญญบันของเพศรัชกรควรจะมีมากขึ้นไหม
ความโลภของคนขายที่ควรจะต้องมีการควบคุมยังไงนะคะ
บทลงโทษสถานเบาก็คือพักใช้ใบอนุญาตขายยา หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน
ส่วนถ้าเป็นโทษสูงสุดตอนนี้ก็คือเพิกถอนใบประกอบวิชาชีพ
แต่จากสภาพของผู้ป่วยที่เราได้เห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ

แม้ว่านี่เป็นเพียงแค่ส่วนน้อยเท่านั้นที่เราได้เห็นชีวิตจริง
แต่นี่ก็คืออนาคตและชีวิตของเขาทั้งชีวิตค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเห็นแบบนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งแล้ว
ก็ควรจะพิจารณาผู้ที่ลักลอบขาย
ควรจะเพิ่มเป็นโทษสถานหนักเลยไหมคะ
เพราะว่าถ้าเพศรัชกรมีจัญญบัน

ก็น่าจะลดปัญหาในเรื่องของการที่จะไปลักลอบ

ซึ่งเป็นยาที่มีข้อห้ามตามกฎหมายอยู่แล้ว
อย่างไรก็ตามทางไทยรัฐทีวีก็ต้องขอบพระคุณ

แล้วก็ทางออยที่ได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
ร้านขายยาเป้าหมายหลังจากที่ดูหลักฐานที่ส่งให้
แล้วก็ขอบคุณทหารจากกองร้อยรักษาความสงบ
กองพันทหารราบที่สองกรมฐานราบที่สิบสองรักษาพระองค์
ที่พอประสานงานไปก็ให้ความร่วมมือ

นำไปสู่การป้องกันแล้วก็แก้ไขต่อไป

เบาะแสเกี่ยวกับเรื่องการขายยา

สามารถแจ้งไปได้ที่สายด่วนอย.หมายเลข หนึ่งห้า
หรือแจ้งมาทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้ค่ะ